พาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ตามภาพที่เห็นเลยนะคะพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
พร้อมเพื่อนนักแสดงตลกค่ะนะคะของพี่โรเบิร์ตสายควันนะคะ
โหมากันเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่บอลเชิญยิ้มนะคะ
นาคอมชวนชื่นนุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็พี่ตั๊กบริบูรณ์นั่นเองค่ะ
ก็ได้นำเท่าอัฐิส่วนหนึ่งของพี่โรเบิร์ตไปลอยอังคาร
บริเวณที่เรียกว่าหัวมังกรแม่น้ำบางประกง
วัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเซานั่นเองคุณผู้ชม
โดยตลอดเวลาที่ร่องเรือไปนั้นนะคะพี่แจ๋วภรรยานะคะ
ก็ได้นั่งจับรูปสามีตลอดเวลาเลยค่ะ
และก็ยังมีสีหน้าที่เศร้าโศกอยู่ค่ะ

ขณะลอยกระดูกพี่โรเบิร์ตนะคะก็ได้บอกกับเขาว่า
พี่ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว

พี่โรเบิร์ตได้สัมผัสทุกสิ่ง
ที่ทุกคนตั้งใจทำให้แล้วค่ะ

เผื่อใครมาขอลูกกับหลวงพ่อใช่ไหมฮะ
ว่าหลวงพ่อได้คัดกรองพี่เบิร์ตเนี่ย

ว่าพี่น้องทุกคนที่มาเนี่ย
รักพี่นะ รักพี่จนวันสุดท้าย
ถือว่าได้ทำหน้าที่นะคะของน้องคนนึงนะคะ

ส่วนประเด็นที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะคะ
โพสต์ว่าจัดเมนสลูห้ายอดเลยเนี่ย

สุดท้ายแบกลงตากฝนมาเผาเตาวัด
โอ้ทะลึ่งนะสายควันสมน้ำหน้า
ดูดิไปโพสต์อย่างนี้ได้ไงคุณผู้ชมค่ะ

มึงสมน้ำหน้าคนที่เขาไปแล้วเพื่อ
คุณเหยียบย่ำหัวใจคนที่เขาทำงานมาก

คุณจะหนีกล้าทำคุณกล้ารับ
ถ้าไม่งั้นผมจะแช่งคุณต่างนานาผม
เพราะคุณทำกับพี่น้องของผมแบบนี้

พร้อมกับแอบกระซิบถึงเรื่องของตัวเลขด้วยว่า
ให้จำวันเกิดแล้วก็วันเสียชีวิตของเขาให้ดี
ซึ่งมีเพจเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคเนี่ยนะคะ

ซึ่งพี่บอลบอกว่าเรื่องนี้นะส่วนตัวเขาไม่ได้เชื่อ
เพราะว่าสรรพนามที่ใช้เรียกพี่บอลพี่โรเบิร์ตจะเรียกว่าหัวหน้าเสมอ
ไม่ได้ใช้คำว่าไอบอลไม่ได้เรียกว่าไอบอลแบบนี้
แต่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่แฟนคลับคนนั้นเขาฝันจริงมันก็เป็นได้
แต่ขออย่างหนึ่งอย่าเอาคนตายไปหากินเลยนะคะ
นี่ก็เป็นแบบว่าความรู้สึกจากพี่บอลเนาะ
ใช่นะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลากหลายเพจคุณผู้ชม
ที่ไปแบบบอกตัวลงตัวเลขอะไรอย่างนี้

อย่ามาทำมาหากินกับคนที่เขาเสียไปแล้วเลย